ข่าวนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่า

ร่าความอิจฉาของฉันแผ่ซ่านอีกแล้วนะคะ

ต้องบอกว่าจริงเขาเป็นคู่รักข้าวใหม่ประมาณมานานแล้วแหละ
แต่ว่าเป็นคู่สามีภรรยาข้าวมันปลามันนะคะ เพิ่งป้ายแดงเลย
พากันเข้าพิธีมั่นหมายไปสุดแสนจะชื่นมื้น

โอ้โหล่าสุดค่ะคุณเป๊กเปรมมณัฐแล้วก็คุณนิวนพัดศร
เขาได้ควงคู่กันมาเผยถึงบรรยากาศงานในวันนั้น
ให้พี่สื่อมวลชนได้ร่วมแสดงความยินดีกันอีกครั้งหนึ่ง
ว่าตั้งใจจะสร้างสรรค์และทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุด
เพื่อให้ทุกคนที่มาร่วมงานเนี่ยมีความสุขและสนุกไปกับพวกเขา

ซึ่งเจ้าสาวป้ายแดงยังเผยอีกนะคะว่ารู้สึกตื่นเต้น
ที่วันนี้มีอีกหนึ่งชีวิตมาอยู่ข้าง

ด้านงานฉลองมงคลสมรสที่จะมีขึ้นในต้นเดือนหน้าตอนนี้เนี่ย
ความพร้อมไปมากกว่าครึ่งแล้วนะคะ
คนที่เราเชิญก็คือเลือกเฉพาะคนสนิทไปก่อน
เพราะว่าจริงแล้วในพื้นที่ในอาณาจักรใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย
มันมีจำกัดคนนะครับ

แล้วก็ให้มันแบบเป็นมุมแบบมูธแบบอบอุ่นจริงไงฮะ

เพื่อเพื่อมาต่อยอดให้หลายคนได้มา
อาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนอาจจะไปท่องเที่ยวกันได้หลังจากนี้

งานฉลองมันใกล้วันใกล้แล้วสิบสามธันวาสิบสามธันวา สี่

จากที่เชียงใหม่ก็เป็นจากดินสู่ดาวจากดิน

เราก็รู้สึกว่ามันต้องเป็นอะไรเกี่ยวดาวดีกว่ามันโยงกันได้ต้องเกินเกิน
ห้าสิบแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการ ขอเรื่องอาหารเถอะที่
ห่วงตอนนี้อยากให้ทุกคนแบบมาแล้วมีความสุขกับดนตรีแล้วก็อาหาร
คู่นี้เนี่ยเขาไม่ทำให้ผิดหวังตั้งแต่ร่อนการ์ดเชิญแล้ว
เก๋ไก่มากเลยนะคะในสไตล์ล้านนาผสมผสานกับหนุ่มเมืองกรุง
พอจัดงานพิธีมั่นที่เชียงใหม่เนี่ยตลบอบอวนไปด้วยบรรยากาศของความเป็นล้านนาแล้วก็ทุ่งนาด้วยนะคะ
ที่สำคัญวันที่สี่ธันวาคมนี้จากดินสู่ดาวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะพร้อมๆกัน
บ่าวสาวคู่นี้ค่ะคุณเพราะว่าอะไรเขามีความริเริ่มสร้างสรรค์มากเลยนะ
แล้วก็ตั้งใจกับงานแต่งมากเลยค่ะดูได้จากการเตรียมงานการคิดงาน
และที่สำคัญนะคะอย่างที่คุณบอกสี่ธันวาคมนี้นะคะแฟนคลับรวมถึงค่ะ
ไม่ใช่แฟนคลับและแฟนเขาก็ร่วมดินดีกับเขาด้วยละกันนะคะ
แปดปีนี่ไม่ธรรมดาเขาเรียกว่าไม่เร็วนะกว่าเขาจะฝ่าฟันอุปสรรคอะไรกันมาได้
คือดิฉันย้อนไปอ่านบทสัมภาษณ์ของคู่นี้

ด้วยความดีด้วยความรักของเธอนี่แหละ นะคะ